เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงปีใหม่แบบนี้ใครบอกเลยว่าของฟรีเนี่ยมันมีแจกเยอะแยะมากมาย

เอ้าเนี่ยคุณตำรวจก็แจกแต่ก็คิดว่าเขาจะมาแจกแค่คนใช้รถใช้ถนนมันไม่ใช่อย่าง นั้นนะ เออ
ที่อื่นเขาก็มีของฟรีมาแจกเหมือนกัน อย่างที่จังหวัดระยองเนี่ยโอ้โหคนมาต่อคิวรับของฟรีกันเพียบเลย
เขามีแจกอะไรบ้างไปดูกันค่ะ โอ้ แจกส โน นี่ ค่ะ

จริงๆแล้วเนี่ยประชาชนเขามารอรับของแจกแบบนี้ มากันแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะคะที่ร้าน เอส พี ห้องเย็นมาบตาพุธถนนเนินพยอมเนี่ย ครับ
เขาสองสามีภรรยาเขาแจกของให้กับลูกค้า
ด้วยการแบบว่าเต็มที่เขาเรียกว่าไม่อั้นเลยดีกว่านะคะ
แล้วก็มีทีมมาแจกกันเยอะแยะมากคือเขาแจกแบบนี้ทุกช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่แล้ว
เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้า
โดยลูกค้าที่เปิดบินซื้อของตั้งแต่ ห้า บาทถึง สิบ บาทขึ้นไป

ค่ะ เอาบินมาแลกของแจกภายในร้านได้เลยอะ

ของสิบบาทมาแลกของในร้านเลย

ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งทางร้านเนี่ยเขาเตรียมของแจกทั้ง
ข้าวสารไข่ไก่ผ้านวมผ้ากันเปื้อนแล้วก็มีแจกขนมให้กับเด็กด้วย
มูลค่าสิ่งของที่สมนาคุณให้กับลูกค้าครั้งนี้เนี่ยนะ

ทำไมเจ้าของร้านเขาถึงใจดีใจกว้างขนาดนี้

มีแนวคิดว่าถ้าเราถ้าเราได้มีโอกาส
ที่จะแจกที่จะให้เราก็อยากจะทำ
สินค้าแบบยุติธรรมตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เราไม่เคยเราไม่เคยกลัวใครนะคะใน
คือสินค้าเราดีแต่ราคาเราถูก แล้วก็บรรยากาศแบบเป็นกันเอง
บรรยากาศนี่สำคัญมากนะคะ เราจะเราจะเปิดเพลงจะเป็นเป็นเพลงบางวันก็จะเป็นเพลงหมอลำ
บางวันก็จะเป็นเพลง ลูกทุ่งสนุกสนุกเนี่ยค่ะลูกค้าเข้ามาก็จะ ก็จะเต้นเข้ามาเลย
แล้วก็แคชเชียร์ถ้าเขาอยากเต้นเขาก็จะเต้น
แคชเชียร์อยากเต้นแคชเชียร์ก็จะเต้นเลย
ส่วนลูกค้า ก็จะเต้นตาม หรือลูกค้าอาจจะเต้นนำก็ได้

โอ้โหคุณเต้นได้ทุกวี่ทุกวันทุกนาที
คือมันมีความสุขไงคุณบรรยากาศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ
มีของแจกฟรีราคาก็ยุติธรรมราคาถูกราคาดี
ออกมาการันตีด้วยตัวเองแบบนี้แล้วนะคะ
คุณกานนพัฒน์นูนขานเจ้าของร้านเนี่ย
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองเคยเป็นครูมา
แต่ว่าลาออกมาทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
จนถึงปีสี่สิบนะคะเจอฟองสบู่แตก
เหลือเงินติดตัวสองพันห้าร้อยบาท
คือนี่มันเป็นวิกฤตของชีวิตเลย
โดยให้คุณกานพัฒน์เป็นผู้ดูแลคุณภาพสินค้าในร้าน
ส่วนสามีก็จะช่วยตรวจสินค้าให้
มีมาตรฐานเป็นขวัญใจทุกคนในจังหวัดระยองไปแล้ว

ที่นี่เขาจะมีการเหมาร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวมาไว้ด้านหน้า
ให้ลูกค้าทานฟรีเต็มที่ น่ารักมากยังไม่หมดนะ
ก็จะมีการแจกเครื่องใช้ไฟฟ้า แจกไม่อั้นเลย
นอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้ามีข้าวสารขนมนมไข่เต็มที่เลย
และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือร้านนี้เนี่ยบรรยากาศต้องดีใช่ไหม
ต้องสนุกคึกคักคึกครื้นเปิดเพลงเอาใจลูกค้า
พอลูกค้าได้ยินเพลงปุ๊บลุกขึ้นเต้นปุ๊บบางทีนะ
ที่สำคัญลีลาการเรียกลูกค้าของเจ้าของร้านกับแคทเชียร์เนี่ย
คุณถ้าเกิดว่าพริตตี้หลายคนดูเนี่ยนะ
จะต้องยอมชิดซ้ายให้กับคุณพี่เจ้าของร้านไปเลย

และในจุดๆนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นการตอบแทนลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็อยากจะมีการแบ่งปันช่วยเหลือสังคมกันอย่างต่อเนื่องด้วยในจุดนี้นะคะ
ในจุดนี้เราก็จะมี
คุณนิวนาว คุณนิวนาวไปไปไปเราไปกันดีกว่าไปนี่เป็น

อะไรอะพูดไม่เว้นไม่หายใจเลยอะ

ใช่เดี๋ยวนี้เขาต้องมีเทคนิคการขาย
คุณเห็นคุณพี่เจ้าของร้านเขา มีเทคนิค การขายไหมล่ะ นั่นสิ

สงสารพี่ตี้เขาไหมที่ต้องมาเปรียบเทียบกับดิฉัน
คุณผู้ชมอย่าลืมแวะไปกันที่จังหวัดรายอง

อย่าลืมแวะกันไปได้

สงสารพิตตี้เลย แต่พี่เขาน่ารักนะ
พี่เขามีแบบว่าเทคนิคการขายพูดคล่องพูดเก่งเลยนะ

ฉันชอบมากเลยใจบุญใจกว้าง
คือเขาบอกว่าความสุขบางทีมันไม่ได้การเป็นผู้รับรับเงินอย่างเดียวนะ
มันคือความสุขที่แท้จริงคือการเป็นผู้ ให้
งั้นช่วงเทศกาลสงกรานไหม?
เดี๋ยวสงการเดี๋ยวเขาก็จะมีเทศกาลอีก
ไปอุดหนุนแล้วกัน อืม ครับถูกต้อง ค่ะ ก็ เป็นการคืน กำไร กันไป นะ เป็นเรื่องราวดีๆ ใช่